ท่านณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณ
กราบเรียน ท่านประธาน รัฐสภาที่เคารพ กับผมณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณ
สุพรรณบุรี พรรคชาติไทยพัฒนา ในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ท่านประธานครับ สัญญาประชาคม ที่กับผม หาเสียงในการเลือกตั้ง
ครั้งที่ผ่านมาก็คือ การแก้ไขรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ฉบับนี้แหละครับ
ซึ่งเป็นแนวทางเดียวกับพรรคชาติไทยพัฒนา
ที่มุ่งมั่นที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ท่านประธานที่เคารพครับ เรามุ่งมั่นอย่างไรบ้างในการดำเนินการ
ผมเป็นส่วนหนึ่งครับที่ได้มีส่วนร่วมในการยื่นหรือเสนอยติศึกษาแก้ไข รัฐธรรมนูญฉบับนี้
ก็ผมได้ร่วมอภิปรายอภิปราย เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญหลายครั้งครับท่านประธานครับ
ซึ่งในขณะนี้เนี่ยนะครับท่านประธาน ความมุ่งมั่นของกระผม มันเต็มไปด้วยความกังวลครับ
มันเต็มไปด้วยความด้วยความด้วยด้วยความสังหรณ์ใจครับว่า ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
ที่จะทำให้สัญญาประชาคมที่เราให้ไว้กับพี่น้องประชาชนนั้นประสบความสำเร็จ
เพราะอะไรครับสิ่งที่แสดงออกให้เห็น
หลายครั้งครับ มันมีกระบวนการที่เป็นอุปสรรคขัดขวางตลอดมา
ท่านประธานจำได้ครับ มีการตั้งคณะกรรมาธิการก่อนรับหลักการขึ้นมา
เอาข้อยกเว้นมาเป็นหลักอย่างเนี้ย ไม่เคยมีที่ไหนทำมาก่อนนะ
แต่พอจะแก้รัฐธรรมนูญเอาเรื่องนี้ขึ้นมา ผมอภิปรายว่าได้ไม่คุ้มเสียครับท่านประธานครับ

มาตรา สองร้อยห้าสิบห้า และมาตรา สองร้อยห้าสิบหก ของรัฐธรรมนูญในหมวดที่ สิบห้า เนี่ย
แก้ยากมากๆครับ

รัฐธรรมนูญมาตราทั้งสองมาตราจะส่งผลอะไรที่เกิดขึ้น
ถ้ามีการลงมติในวันนี้ครับ

ที่มาเนี่ย เหลือเวลาอีกเจ็ดวัน จะครบสองปีนะ ยี่สิบสี่มีนาคม
สัปดาห์หน้าครบสองปีครึ่งทางแล้วครับ
วันนี้มันจะตกไปอีกแล้วครับรัฐธรรมนูญ แล้วอีกครึ่งปีมันจะเสร็จเหรอครับ
น่ากังวลใจเป็นอย่างยิ่งครับท่านประธานครับ แล้วแถมยัง จะให้มีการยื่น
ไปต่อสารรัฐมนูลอีกครั้งหนึ่งมีผู้เสนอนะครับ
ท่านประธานลองดูบทบาทของสารรัฐมนูลที่ผ่านมานะครับ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สิบหก ปีที่ผ่านมาบทบาทของศาลรัฐธรรมนูญเป็นยังไงครับ
ท่านประธานครับ บทบาทของศาลรัฐธรรมนูญสร้างวิกฤตให้ชาติหลายครั้งนะครับ
ยกตัวอย่างนะครับ นายกรัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่งไปถึงสามคน
ด้วยคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูลครับ
ท่านประธานจำได้นะครับ รายการชิมไปบ่นไป
นัทวุฒิครับระวังนิดนะครับ ระวัง ครับ ก็ผมเพียงแต่นำประวัติศาสตร์
ไม่ได้โจมตีนะ ครับอย่าไปพาดพิง ครับเชิญนะครับ ครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
รายการชิมไปบ่นไปก็สะท้อนให้เห็นอะไรบางอย่าง
พรรคการเมืองถูกยุบหลายครั้งนะครับท่านประธาน
เลือกตั้งเป็นโมคะ วินิจฉัยการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพิ่มเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ
ไม่ชอบมาแล้วถึงสองครั้งด้วยกัน
สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่น่ากังวลใจเป็นอย่างยิ่งว่า
ศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจเหนือ อำนาจนิติบัญญัติ หรือไม่
สารรัฐธรรมนูลมีอำนาจเหนือฝ่ายบริหารหรือไม่
สิ่งเหล่านี้แหละครับเราต้องคิดเราต้องพิจารณาดูนะครับว่า
อำนาจเหล่านี้เราจะทำยังไงไม่ก่อให้เกิดวิกฤตต่อไปในอนาคตท่านประธานครับ

กับผมจึงไม่เห็นด้วยว่าจะมีการซื้อเวลาโดยยื่นไปให้ศาลรัฐธรรมนูญอีกครั้งหนึ่ง
ก็ผมจึงขออนุญาตกราบเรียนต่อท่านประธานนะครับว่า
ท่านประธานได้โปรด ดำเนินการไปตามระเบียบวาระเถอะครับ
ให้มีการลงมติในวาระที่สามในวันนี้ครับ

ประโยชน์ประการแรกครับท่านประธานครับ
มันจะเห็นความจริงใจ ของสมาชิกรัฐสภาแห่งนี้ครับ
เพราะว่าการลงมติต้องลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบหก วงเล็บหก
โดยวิธีขานชื่อเป็นการเปิดเผยครับ

เริ่มใหม่โดยวิธีอะไรครับ
เริ่มใหม่โดยวิธี ไปทำตามที่ศาลรัฐธรรมนูญเขาวินิจฉัยนั่นแหละครับ
ก็คือไปทำประชามติ
ซึ่งพรบประชามติเราจะมีการพิจารณาวันนี้หรือพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ
ถ้าอะไรมันไม่ครอบคลุมเราก็เพิ่มเติมให้มันครอบคลุมซะ
มันจะได้ไปทำประชามติได้
ประการที่สามครับประโยชน์สูงสุดเนี่ยนะครับ
ว่าเราทำงานร่างพระราชบัญญัติแก้ไขรัฐมนูญฉบับนี้

ว่า ถ้ามันตั้งสสรแล้วมีการทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ย
ประชาชนจะมีความคิดเห็นอย่างไร
ในฐานะที่เป็นสถาปนาเป็นองค์กรประชาชนสถาปนารัฐธรรมนูญ

มันกลับเอาคืนขึ้นมาโดยประชามติครับ

มันได้ประโยชน์มาแล้วจากการที่เราได้รัฐมนูล
ฉบับประชาชนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ
โดยพนักท่านนายกบรรหารศิลปะอาชาครับ

เราอาจจะมีคำถามพ่วงไปด้วยก็ได้ครับ
ในฐานะที่ประชาชน
เป็นผู้สถาปนารับนูล

เป็นผู้สถาปนาสารรัฐธรรมนูลด้วย

เราจะ ปรับปรุงองค์กรนี้อย่างไร

อย่าเป็นเครื่องมือทางการเมือง

ท่านประธานวันนี้สำคัญมากครับ

ผมเรียนต่อสภาแห่งนี้ครับ

ท่านประธานเป็นตัวอย่างที่ดี

มันถูกบันทึกในประวัติศาสตร์ทางการเมืองว่า
เป็นบุคคลที่สูงส่วนทางการเมือง
ระบอบประชาธิปไตย

มันจะเป็นประวัติศาสตร์ทางการเมือง
ให้กับผู้ลงมติในวันนี้ครับว่า
ท่านจะยืนเคียงข้างประชาชน
เคียงข้างประเทศชาติ
หรือท่านจะอยู่กับผลประโยชน์ส่วนตนที่ได้รับจาก

มันจะเป็นประวัติศาสตร์จารึกตลอดไปนะครับ